คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะดูไม้ดูมือคุณผู้ชม
ชูขึ้นมาค่ะอยู่บ้านกันบ่อยนะคะ
แม่บ้านหลายคนเนี่ยก็ทำครัวออกกำลังกายปลูกต้นไม้
มือพังแล้วค่ะคุณผู้ชมทีนี้ร้านเสริมสวยก็ปิด
ดาราหลายคนนะคะต้องงัดสกิลในการเป็นช่างเล็บ
ขึ้นมาเพ้นเล็บทำความสะอาดเล็บกันมากมายหลายคนเลยล่ะค่ะ
คนแรกนะคะแม่เป้ยปานวาดของเราค่ะนี่ต้องบอกว่าชีงัดสกิลมาเลยค่ะ
คุณค่ะ น่ารักมากเลย อุปกรณ์แน่นเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะก็โอ้โห
มีมาหมดเลยนะคะเครื่องทำเล็บเครื่องอบเล็บต่างมากมายค่ะ
เรียกว่าสัญหามาทำแก้เบื่อแก้เซ็งกันไปค่ะแล้วก็เพิ่มสกิลงานศิลปะด้วยนะ
เพราะว่าเพชรเล็บเนี่ยมันมีลายน่ารักกระจุกกระจิ๊กแบบนี้นะคุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่านะคะแม่เป้ยจัดการลงมือบันเลงเองเป็นเลยค่ะคุณผู้ชม

ยังไงบ้างอะเรือนขวัญ
น่าทำมากเลยอุปกรณ์เขาดีมากเลยช่วงนี้ร้านทำเล็บปิดด้วย
นะคะเรียกว่าทำไปยิ้มไปนะคะน่ารักจริงคุณผู้ชม
และส่วนหนึ่งที่ยิ้มหวานขนาดนี้นะคะ
คงเป็นเพราะยิ้มให้ช่างกล้องนี่แหละค่ะ
ลูกชายเขามาถ่ายให้
คุณผู้ชมผัดกันถ่ายนะคะ
ปกติแม่ถ่ายลูกครั้งนี้ลูกอัดคลิปคุณแม่บ้างน่ารักเชียวละค่ะ
อีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า
คุณเมพิชชนาธิ์ค่ะเรียกว่าเปิดร้านทำเล็บกันไปเลยค่ะ
นี่ทำในบ้านเนี่ยแหละค่ะทำให้คนในบ้านด้วยแล้วก็ตัวเองด้วยคุณผู้ชม
อุปกรณ์ครบเซตมาก เครื่องอบน้ำยาเอยสีทาเล็บก็หลากหลายมากจริงๆค่ะ
ดูจากคลิปแล้วนะคะต้องบอกว่าคุณเมย์เนี่ยความชำนาญให้เธอสิบเต็มไปเลยค่ะ
อ้ำพัชราภาพี่สาวคนสนิทก็ยังเข้ามาคอมเมนต์นะคะในโพสต์บอกว่า
โหจะว่าไปก็อยากเห็นแบบจะทาสีเล็บให้เองด้วยนะ
คุณผู้ชมนี่นะคะที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เนาะนี่นะเดี๋ยวทาสีลิฟต์เองดีกว่า
ว่าอย่างนั้นไปทานเลยอะรอดูนะคะไม่รู้ว่าแม่อ้ำของเรานะคะ
จะมีแบบโชว์เพ้นเล็บบ้างหรือเปล่าเนาะ
รักดีนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมและการอยู่บ้านนะคะอันนี้